อีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากให้ดูนะครับแล้วก็สนุกสนานเหมือนกัน
กับการแข่งขันแข่งเรือประจำปีนะครับ

งานนี้มันไฮไลท์มันเยอะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวภาพบรรยากาศโดยรวม

นี่คือช่วงของการเปิดงานนะกับการแข่งขันเรือพายประเพณีชุมชน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่วัดทองนพคุณ หรือว่าวัดเสเหมตำบลท่า ท่าข้าม
อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้าจ้ะงานนี้เขาบอกว่าทุกฝ่ายนี่
ความพร้อมมาเป็นอย่างดีแล้วสำคัญมากคือช่วงของพิธีเปิดนะครับ
คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าเปิดเนี่ยนะฮะมันต้องยิ่งใหญ่อลังการ
ช่วงของการนับถอยหลังเนี่ยต้องนับจากสิบไปถึงศูนย์
แล้วค่อยให้ท่านประธานกดแต่ลงมันก็จะดัง
พิธีเปิด แบบนั้น กลางวาน

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรครับซ้อมนี่ซ้อมซ้อมซ้อม ซ้อม ซ้อมซ้อม ดิฉันชอบ
คือแต่มันดังไหมดังฮะแต่ดังผิดเวลาครับ
แล้วเนี่ยค่ะอุปกรณ์หลุดเล็กน้อย

เอาใหม่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ

ผิดพลาดในครั้งแรกเราก็ต้องแก้ตัวกันไป
ซักซ้อมกันให้จังหวะให้เสียงกัน
ก็คือเดี๋ยวจะนับ
แล้วให้ทางผู้แข่งขันเนี่ยเฮ่ขึ้นมาก่อน
แล้วค่อย บีบแตรขึ้นมาแบบนี้
พอนัดกันแล้วเชื่อว่าครั้งนี้ต้องพร้อมแน่

ผมสามสองหนึ่งพี่พี่เก้าไปเรื่อยนะ

โอเคพร้อมไหม

เอานะเอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วสามสองหนึ่ง

อย่างนี้ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
ไม่เป็นไรแน่นอนถึงแม้ว่าช่วงของการเปิดงานจะมีสะดุดบ้างผิดพลาดเล็กน้อย
ถือว่าเปิดแล้วเสียงแตรมันดังแล้วจ้ะ

ถือว่าเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ก็แล้วกัน
พอเปิดปั๊บเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
สิ่งที่จะต้องทำกันต่อก็คือการแข่งขันแข่งเรือ
เหล่าบรรดาผู้แข่งขันก็ลงเรือแล้วก็เตรียมที่จะประชันฝีพายกัน
นี่เดินลงมาแล้วเดินลงมาแล้ว
ต่างคนเนี่ยก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีแหละครับคุณผู้ชมครับ
เดินลงสู่ท่าน้ำบางประกง
เพื่อเข้าประจำเรือของตัวเองที่จะทำการแข่งขัน
แน่นอนช่วงของการออกเรือออกไปเนี่ย
มันก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องพูดถึง
ทำไมต้องพูดถึงด้วยเรา ไปดูภาพบรรยากาศฮะ ทำไมคะ
สังเกตครับเรือของนู่นเลย
เฮ้ยแค่โอก็เสียวแล้วอะ

แต่ทุกคนต่างทำเสียงเดียวกัน
แหมแค่ลงเรือก็แบบเรียกเสียงกรี๊ดได้แล้วอะ
เสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่มาจากผู้หญิงจริงหรือเปล่า

เกือบจะคว่ำลงน้ำแล้วนะคะ
นี่ครับเห็นแบบนี้แล้วมันก็สนุกจริงนะ
แล้วฝีพายแต่ละคนอย่างที่บอกคือที่เขาลงไปเนี่ย
เป็นฝีพายเป็นนักกีฬาสมัครเล่น
เป็นการแข่งขันของทีมโรงไฟฟ้าบางประกง
กับทีมเทศบาลตะบนท่าข้าม

คือไม่ใช่มืออาชีพเพราะฉะนั้นจังหวะออกเรือไปก็จะมี
ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าเรือมันโครงเคลงไงคุณ
แหมเสียวตั้งแต่ออกตัวเลยทีเดียวเชียวแล้วตอนแข่งขันมันจะหวาดเสียวขนาดไหนเนี่ย
อ้าวสุดท้ายนะครับก็แข่งขันกันได้แหละครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือการแข่งขันทั่วไปแล้วก็มีการแข่งขันชุดพิเศษด้วย
เป็นแบบไหน แล้วก็พายกันไปออกจากจุดสตาร์ทแล้วก็แข่งขันแบบนี้โอ้โห
คนภาคเขาก็พากกันมันแล้วครับแล้วทีมที่ชนะจากการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือทีมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
บ้านตำบลท่าข้ามนั่นแหละ แม่ถือว่าเตรียมตัวมาดีนะ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหเป็นงานงานกิจกรรมงานประเพณีอีกงานหนึ่งนะที่จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่สนุกสนาน
แล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยนะ ยังไงคะเท่านั้นยังไม่พอครับ
มีอิทธิฤทธิปฏิหารคุณป้าท่านนี้ปั่นจักรยานบนน้ำครับ ทำได้ยังไงอะ
ใครจะไปเชื่อครับโอ้โหหลวงปู่เข็มที่ว่าแน่เจอกับท่านนี้เข้าไปจักรยานบนผิวบนผิวน้ำได้อะ โอ้โห โอ้
โอ้โหแล้วปั่นไม่หยุดเลยนะ ปั่นจนกว่าตะคิวจะขึ้นนะครับ ค่ะ
ปั่นไปไหนอะคะ น่าจะปั่น เข้าทะเลไปแล้วมั้งลงอ่าวไทยไปแล้วครับตอนนี้
เห็นแบบนี้แล้วก็เออมันก็สนุกดีนะ
ในงานนี้เนี่ยยังมีอีกหลายจุดที่น่าสนใจก็คือเขาจัดเป็นซุ้มอาหารนี่ด้วย
ไว้บริการด้วยนะครับลองไปทานกันดูเขาบอกว่าอร่อยมาก
แล้วบางอย่างนะหมดทีนะสี่ห้าร้อยชาม
โอ้โหไม่หมดได้ไงคุณพายเรือเหนื่อยขนาดนั้น

แล้วก็ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะก็มาวางขายในงานนี้ด้วยนะครับ
แล้วนี่ก็ชื่นอกชื่นใจนะ เพราะว่า ทางพื้นที่เขาเนี่ยให้ความสำคัญกับชุมชนจริงใช่แล้ว
ใช่เห็นว่าทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปร่วมกันทอดกระถิ่นอีกถูก
ได้บุญนะได้ความสุขสนุกสนานกันไป
ใช่ช่วงนี้หลายคนหลายจังหวัดก็ไปทอดกระถิ่นกันนะแต่